เป็นอย่างไรสร้างนักกีฬาคนไหนเอาไว้แล้วบ้าง

แต่ก่อนนี่เป็นอดีตนักกีฬาฝีมือดีนะคะแล้วก็เป็นคู่ซ้อมให้กับนักกีฬาทีมชาติจีน
ซึ่งเป็นชายคู่แชมป์โลกชื่อดังของจีนในอดีตด้วยก็คือหลี่ยองโบนะคะกับเถียนปิงอี้
แต่สาเหตุที่ต้องหันหลังให้กับการเล่นแบตมินตันเพราะว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บที่เข่า
ก็เลยผันตัวเองค่ะมาเป็นผู้ฝึกสอน ซึ่งจุดเริ่มต้นที่โค้ชเซียได้เข้ามาทำงานที่ไทยนะคะ
ในสมัยนั้นก็คือเมื่อประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว นายสง่าเมฆนาวินค่ะก็ดำรงตำแหน่งเป็นเลขาธิการสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทย
ติดต่อไปที่สมาคมแบดมินตันของจีนนะคะเพื่อบอกว่าจะขอโค้ชชาวจีนมาฝึกสอนแบดมินตันที่ไทยให้กับสโมสรบ้างทองหยอด
ซึ่งสมาคมแบดมินตันที่จีนค่ะก็ส่งประวัติของโค้ชเซียจือหัวมาให้กับบ้านทองหยอดพิจารณา
ซึ่งบ้านทองหยอดก็เลยตกยงตกลงในการทำสัญญาว่าจ้างโค้ชเสียหรือว่าเสียจือหัวตั้งแต่ปี สองพัน
นักกีฬาที่เคยผ่านการปั้นของโค้ชเซียก็มีหลายคนนะคะ นอกจากน้องเมรัชนกอินทนนท์ก็มีสุดเขตประภากมลค่ะ
พัทพลเงินศรีสุข ทรงพลอนุกฤตยาวันนะคะ แล้วก็พิสิทธิ์ผู้ฉลาดค่ะ
โกเซียนะครับก็ถือว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะครับของวงการแบดมินตันโลกที่นักกีฬาไทยนั้นสร้างประวัติศาสตร์นะครับนั่นคือการขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกอย่าง น้องเมย์รัชนกอินทนนท์นะครับ
เพราะว่าสอนแบตให้กับเมย์ตั้งแต่อายุห้าขวบ
ผลงานที่โดดเด่นนะครับเป็นที่รู้จักทั่วโลกก็คือ
การที่ทำให้เมย์ครองแชมป์เยาวชนโลกประเภทหญิงเดียว

สถิตินะครับคว้าแชมป์โลกประเภทเดียวอายุน้อยที่สุด
ในวัย สิบแปด ปีคว้าแชมป์เอเชียในปี สองพันสิบห้า
รายการติดต่อกันในสามสัปดาห์นะครับที่อินเดียที่มาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์
แล้วก็ครองมือหนึ่งของโลกในตอนนั้นนะครับประเภทหญิงเดี่ยวเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วครับ
ยิ่งใหญ่มากนะเมื่อตอนนั้นขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของโลก
ถือเป็นนักกีฬาแบตมินตันหญิงเดี่ยวของไทยคนแรกด้วย
แล้วก็หวังว่าจะสามารถกลับขึ้นมาได้อีกนะคะ